กรณีที่เจ้าของห้องเช่าเนี่ยเขาปล่อยให้กับผู้เช่าค่ะ
โอ้โหเรื่องห้องเช่านี่มันเรื่องยาวนะ

คือเหมือนกับว่าเปิดห้องให้เช่าหรือบ้านให้เช่า
คือสภาพตอนให้เช่านี่โอ้โหอย่างดี
แต่พอเช่าไปได้สักปีสองปี
คืนห้องเช่ามาไปเห็นนี่ถ้าเป็นลม

คือคนเช่าเนี่ยเขาก็ส่งค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือน
เป็นปกติ เจ้าของแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มาอยู่ในห้องนะ

คนเช่าบอกว่าไม่ได้ยังไม่พร้อม
ใจร้อนไปเปิดดูเองเลยนะคะ
สุดท้ายตะลึงเลยภาพที่เห็นในห้องของเขาเอง
คุณผู้ชมเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลย
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นสภาพภายในห้องเช่าที่บอกไป
กรงอันนี้คือกรงสัตว์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ?
ถูกต้องคุณจุธารัฐนะมีกรงเลี้ยงสัตว์นะ
มีฟางข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
ถูกทิ้งวางแบบนี้ทั่วห้องเลยค่ะ
ค่ะนะคะลามไปถึงระเบียงห้องเลยนะคะ
ขี้นกเนี่ยกระจัดกระจายเกลื่อนไปเลย
เขาบอกว่าเปิดห้องไปแบบนี้แทบช็อกเลยอะนะคะ
ก็ต้องช็อกแหละค่ะ เพราะว่าคือนึกว่าให้คนอยู่ไง
มันกลายเป็นเอ้าห้องเช่าเรากลายเป็นที่อยู่สัตว์ไปแล้วอะ
คืองงว่าทำไมขนนกมันกระจัดกระจาย
แล้วดูว่าแบบเจ้าขนนกเนี่ยมันหนาจากพื้นขึ้นมาด้วยนะ
แล้ว มูลมันอีกอะ ยังไงใช่นะครับ
ตู้เย็นนี่ก็บอกว่าเป็นคาบเคลอะเลยนะคะ

ของที่แช่ในตู้เย็นก็บูดเน่าเสียไปหมดแล้วอะค่ะ
คือเจ้าของห้องเขานำคลิปนี้มาแชร์แล้วก็ระบุว่า
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองหากปล่อยให้คนเช่าจ่ายเงินทุกเดือน

อย่างที่บอกไปคนเช่าบอกว่ายังไม่พร้อม
ก็เลยเดินทางมาดูห้องเอง เออ คือเหมือนเป็นห้องที่นกอยู่อะนะ โอ้โฮ ขี้นก ตู้ อื้อ ฮือ ตายแล้ว ทำ
ความสะอาดยังไงคะเนี่ย อ๋อนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าห้องพักดัง
ไปตรวจสอบนะคะไปสอบถามจากเจ้าของห้องก็พบว่า
นายศิววงศ์แพรอนุสรเป็นเจ้าของห้อง
ก็พาทีมข่าวของเราขึ้นไปดูบนห้องเหมือนกัน
เปิดประตูเข้าไปก็ต้องตกใจสภาพภายในห้อง

มีกรงเลี้ยงสัตว์อยู่เก้ากรง
หยักย่ายขึ้นระโยงระยางระหว่างกรงกับผนังห้อง ค่ะ
ฟางอย่างที่บอกกระจายอยู่ภายในกรง

ใช่ สวนสัตว์หรือเปล่าคะเนี่ยนะคะแล้วก็
นั่นน่ะสิแล้วก็ไม่ใช่มีแค่นกอย่างเดียวนะ
แมงสาบจิ้งจกนี่นะคะครบเลย
อยู่ภายในนมกล่องที่มันแช่อยู่ในตู้เย็น

ไม้แขวนเสื้อในห้องน้ำบนอ่างล้างจาน

มีหมอนมีผ้าห่มแล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ
ใส่ไว้ใส่เสื้อผ้าไว้แล้วก็วางทิ้งไว้
แล้วก็มีฝุ่นมีหยักย่ายเต็มไปหมดเลยค่ะ
เจ้าของห้องเล่าให้เราฟังว่า
มีผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบกว่าปี
อาชีพเขาก็คือขายสัตว์เลี้ยงอยู่ที่สวนจตุจักร ค่ะ
มาขอเช่าในราคาเดือนละ ห้าพัน บาท
คือมาเช่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ

ใช่ บอกว่าเดี๋ยวจะเช่าไว้อยู่อาศัย
ทีนี้ก็จ่ายเงินค่าเช่าให้ทุกเดือน
ก็เลยไว้ใจเนาะไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปเปิดดูห้องเช่าว่าเป็นยังไง
กระทั่งสองเดือนที่แล้วก็ติดต่อบอกว่าจะขอคืนห้อง
ผู้เช่าบอกว่าไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะคืนให้หรอก
เพราะว่าห้องไม่ได้อยู่ในสภาพเดิม
เขาก็คิดว่าผนังห้องที่ตกแต่งไว้เนี่ย
คงจะได้รับความเสียหาย เล็กๆน้อยๆ อะ อ๋ อ
ถึงมันจะไม่อยู่ในสภาพเดิมยังไงมันก็คงไม่ขนาดนี้ อ่า

เอออาจจะเป็นแมวเป็นอะไรมาขวนนิดหน่อยนะคะ

แต่ทีนี้นะคะพอเปิดเข้าไปดูก็นี่แหละค่ะเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
และที่สำคัญตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อผู้เช่าได้แล้วนะคะ
แล้วก็ไม่ได้โอนเงินค่าเช่ามาให้
ก็เลยไปเปิดดูก็ต้องตกใจกับสภาพห้องที่เปลี่ยนไปแบบนี้

สิ่งที่เจอคือมันต่างกับที่เราคิดไว้

ก็คือเข้ามาคือจากไย่เต็มเลยอะไรอย่างนี้ฮะ

เราก็คุยกันเราก็ติดต่อกันมานานอยู่แล้ว

เพราะว่าดูจากเขาแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคนที่จะทำให้เป็นแบบนี้ได้นะครับ
แล้วก็เสียใจเสียใจนิดหนึ่งครับ
โอ้โหห้องเราพังมากเยอะมาก
เขาปรับเปลี่ยนห้องเราโดยที่ไม่ได้ชี้แจงเราเลยนะครับ

คือไม่เข้ามาดูแลทำความสะอาดอะไรให้เราเลย
ไม่ชี้แจงเราเลยสักอย่างแล้วก็หายไปเลย
จากที่ดูนะครับน่าจะเป็นพวกหนูแฮมเตอร์
หรือไม่ก็เป็นพวกเต่ากระต่ายอะไรประมาณนี้นะครับ

ทีนี้ก็ไปสอบถามคนที่คอนโดคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ

คือไม่เห็นผู้เช่าห้องดังกล่าวนี้มานานแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีการนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปไว้ในห้อง
จนทำให้ห้องเนี่ยมันสกระปรกขนาดนี้
นอกจากนี้ก็ยังไม่เคยได้ยินเสียงสัตว์ร้องแต่อย่างใดค่ะ
โดยขณะนี้ได้เข้าไปส่งเอกสาร
การขอยกเลิกสัญญาเช่าห้อง

ตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านที่จังหวัดสกลนคร
หากภายในเจ็ดวันไม่ติดต่อกลับมา
ก็เตรียมให้ทนายความดำเนินการฟ้องร้อง

เพราะว่าต้องนำสิ่งของที่อยู่ในห้องออกไปทิ้ง

มาทำความสะอาดทั่วทั้งห้องเลยนะคะ

แล้วกว่าที่จะมีการรีโนเวทใหม่ห้องใหม่

เพราะว่าให้สัตว์หลายชนิดมาอยู่